คุณผู้ชมฮะจำเหตุที่เราเล่ากันไป สองสาม วันได้ไหมฮะ
แล้วก็เป็นข่าวใหญ่นะครับเพราะว่า
บอกว่าวัยรุ่นสามคนถูกกลุ่มวัยรุ่นอาชีวะอุ้มไปกักขัง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายอมนกของนกเขาใช้ไฟลนอวัยวะเพศนะครับ
มันก็มีความคืบหน้าต่อเนื่องเพราะว่าทนายรณรงค์ก็เข้าร้องกับพบตร.
เร่งให้ตามจับวัยรุ่นที่เหลือมารับโทษให้ได้นะครับ
คือนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พร้อมด้วยครอบครัวของเยาวชนชายสามคน
ที่ถูกกลุ่มนักเรียนอาชีวะย่านมีบุรี สิบเจ็ด คน
อุ้มไปกักขังสามวันในบ้านเรือนไทย
ที่ท้ายซอยรามคำแหงหกสิบสาม
แล้วก็อย่างที่เล่าไปว่าทำร้ายร่างกายข่มขู่ต่างนานา
กักขังหน่วงเหนียวให้ชกต่อยกันเองนะฮะ
ให้มีการอมนกเขากลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ

แล้วก็วันนี้นายรณรงค์ก็ยื่นหนังสือถึง
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอให้เร่งติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เหลือนะครับ
หลังพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุยังใช้ชีวิตปกติเลยคุณ
ไปเที่ยวสังสรรค์แล้วก็โพสต์รูปโชว์อาวุธปืนสงคราม
ข่มขู่ผู้เสียหายอย่างต่อเนื่อง
ทนายรณรงค์บอกแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตุลาคม

แต่ยังจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ไม่ครบกันเลย
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งติดตามคดี
และขอให้แจ้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรเพิ่มด้วย

แล้วก็เรื่องของพ่อแม่ที่มีอิทธิพลอะไรหรือเปล่าด้วยนะครับ ค่ะ
ขณะที่แม่ของเยาวชนผู้เสียหายบอกว่า
แม้ว่าสภาพจิตใจของลูกชายจะเริ่มดีขึ้นเล็กน้อยนะ
ลูกชายพอจะยิ้มได้กินข้าวได้นะฮะ

แล้วก็ยังไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ

และอยากถามผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าถ้าลูกคุณโดนแบบนี้บ้างจะทำยังไงฮะ
คิดว่าตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้นะคะ
วันนี้เลยนะคะวันนี้น้องยิ้มได้เนอะ

แม่ก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
คุณแม่อยากถามเขาแค่คำเดียวนะคะ
ถ้าลูกคุณโดนแบบนี้ คุณจะทำยังไง

ทางออกที่ดีนะสอนอหัวหมากดำเนินคดีพ่อแม่เขาด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้แบบดำเนินคดีเยาวชน
แล้วก็อ้าวไปจบที่สารเยาวชนแล้วก็ไม่ต้องรับผิดอะไร
แล้วไอ้พวกเด็กที่โดนมาอย่างนี้ไม่ต้องมีคนรับผิดชอบเลย
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่
หรือว่าตัวเองเล่นหนังแล้วคลั่งหนังเกินไปมาทำทรมาน

สมองมีไหมแยกไม่ออกเลยเหรอครับ

คือตอนนี้เจอแค่กระสุนมัดเดียวจากปืนเป็นสิบกระบอก

คือจริงในทางคดีนะก็มีคนที่ถูกออกหมายเรียกนะ

แล้วก็มีคนที่ยังหลบหนีอยู่ไม่มาตามหมายเรียกนะครับ
และอย่างที่ทนายรณรงค์พูดถึงเรื่องว่า
คุณไปเล่นหนังแล้วคุณคลั่งเอาหนังมาใช้ในชีวิตจริง

คือโพสต์ว่าเด็กช่างอุ้มคั่วหรี่อมกล้วย
มีเยาวชนสองรายอยู่ในวงการบันเทิง
ใช่นะฮะแล้วก็เมื่อเช้านะก็มีนักข่าวดัง

นักแสดงต่อเต่าเป็นคนที่บังคับให้หนึ่งในเหยื่อ

ต่อเต่าเป็นนักแสดงซีรีส์ด้วยนะฮะรู้เชื่อง
รู้ชื่อซีรีส์ด้วยนะครับแต่ขอไม่บอก
ส่วนแฟนของลูกเจ้าของบ้านก็คืออีเนี่ยนะฮะ
อีนะคือผู้ชายที่เป็นลูกเจ้าของบ้าน
แฟนที่เป็นคนเอาไฟแชคไปลนขนเพชรแล้วก็ปลายอวัยวะเพศ
ก็ให้การกับตำรวจอ้างว่าเป็นหลานสาวของดาราสาวคนดังคนหนึ่งด้วย
นี่คุณผู้ชมฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่า
ในกลุ่มผู้ก่อเหตุมีดาราซีรีส์ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายอยู่ด้วย
คุณผู้ชมฮะและเขาก็ว่ากันว่าดาราซีรีส์นายนี้
ชื่อเติ้ลนามสมมุตินะ อายุ สิบเจ็ด ปี

ล่าสุดช่วงสิบโมงกว่าเดินทางมาที่สนหัวหมาก
พร้อมกับย่าตามนัดหมายของพนักงานสอบสวน
ในการสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพเพราะอายุไม่ถึงสิบแปด
แล้วตอนที่เขามาถึงนักข่าวพยายามถาม
เขามีการให้ข้อมูลหรือตอบคำถามนักข่าวไหมคะเนี่ย?
ตอบครับมันมีสองประเด็นที่นักข่าวถาม
ก็คือเอ๊ะเติ้ลเนี่ยเติ้ลเป็นคนที่เอาโทรศัพท์มือถือของโอ๊ตมา
แล้วก็แชทส่งให้เพื่อนโอ๊ตล่อลวงทรัพย์ให้ออกมา

และประเด็นที่สองเติ้ล เติ้ลเป็นคนที่ให้โอ๊ตเนี่ยอมอวัยวะเพศหรือเปล่า
คุณผู้ชมฟังเสียงเขาแล้วกันฮะ
คิดว่าตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้นะคะ
วันนี้เลยนะคะ ผมทำจริงครับแต่เขาพูดเกินเหตุไปครับ
ส่วนไหนที่มันไม่ไม่ไม่ตรงกันบ้างฮะ ก็
ทที่คนที่ซับที่โดนก็ไอโอ๊ตเป็นคนทักเนี่ย
คนที่เราเป็นคนทำความความเชื่อเป็นอะไร
แล้วจริงไหมที่เรามีการบังคับให้ให้เขาอมอวัยวะเพศเรา

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นเติ้ลคนหนึ่งนะ
ที่เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วนะฮะ

ทางผู้ปกครองของผู้เสียหายจะเดินทางไปที่สนหัวหมากนะครับ
เพื่อแจ้งความเพิ่มกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
กรณีปล่อยคลิปลับของผู้เสียหาย
ที่ถูกทำร้ายร่างกายลงไปในโซเชียลมีเดีย
เอารูปที่จูบกันอะไรไปขึ้น
ผู้ปกครองก็จะนี่อีกดำเนินคดีต่อไปนะครับ